การซื้อขายสินค้าผ่านทางโลกออนไลน์เนี่ย

สะดวกค่ะ อยู่บ้านเฉยก็เสียตังค์ได้ ใช่

คนค้าคนขายก็โอ้โหไม่ต้องไปมีหน้าลงหน้าร้าน

เขาค้าขายกันดีก็มีเยอะ

อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องของหญิงคนหนึ่ง
ที่เขาเปิดเผยคลิปเสียงการสนทนากับแม่ค้าออนไลน์
ซึ่งเป็นมือสองนะ แต่ของที่ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่
ส่งมาเนี่ยเป็นพวกกางเกงของดองอะไรพวกนี้
วงเงินคืนแล้วมันยากเหลือเกิน
แล้วมีหลายคนที่โดนแบบนี้กับแม่ค้าคนนี้
สั่งหลายสินค้า เขาอ้างว่าส่งผิด
ส่งผิดมั่งไม่ได้ส่งมั่งส่งช้ามั่ง
จนต้องไปโพสต์ประจาน
แต่พอโพสต์ประจานผ่านโลกออนไลน์ไป
ผู้หญิงคนนี้กลับคู บอกว่าเอาทำอย่างนี้เนี่ย
ไปเจอที่โรงพักฉันเป็นเมียตำรวจนะ
อย่างนี้หมินประมาทนะ
เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงที่เขาอัดไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ

คนแล้วเอาเป็นว่าทำได้ไม่ทำไม่ได้ก็รอดู เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวพี่โอนตัง

แต่เรื่องเคลียร์เรื่องโพสต์ด้วยที่โพสต์

งั้นก็มาเจอพี่โรงพักแล้วกันแต่ถ้าหนูไม่ลบโพสต์หนูก็มาเจอพี่โรงพัก
กรุณาช่วยลบโพสต์ด้วยเตือนด้วยความหวังดีไม่อยากมีปัญหากับเด็กบ้านเดียวกัน
เอาเป็นว่าเงินร้อยแปดสิบบาทส่งหมายเลขบัญชีส่วนเสื้อจะส่งไม่ส่งก็ไม่เป็นไรถือซะว่าพี่ทำบุญทำทานแล้วกัน
คือหนูรู้ใช่ไหมว่าแฟนพี่เป็นใคร เออเพราะฉะนั้นแล้วอย่างหนึ่งพี่ก็ทำคนขึ้นคุกขึ้นศาลมาหลายคนแล้ว พี่ไม่ได้ว่าพี่เก่ง
นะแต่ปัญหาคือพี่อยากเตือนถ้าลบคือจบแล้วพี่ก็โอนเงินค่าเสื้อให้หนูก็ส่งเสื้อกลับให้พี่ซะแต่ถ้าหนูไม่ลบก็คือมาคุยกับพี่ที่โรงพักแล้วกัน นี่หนักกว่าเดิมอีก จากเอาโพสต์รายละเอียดต่างๆประจานนี่เอาเสียงประจานเลยทีนี้ นี่โอ้โฮค่ะ
คือฝ่ายลูกค้าเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อของแล้วมันไม่ได้
ได้ของผิดนะทวงแล้วทวงอีกมันไม่ได้สักทีนึง

ก็เลยได้โพสต์ประจาน
แล้วก็ได้ยินเสียงอย่างที่ท่านฟังนั่นแหละ
คือแม่ค้าออนไลน์คนนี้ก็โทรมาขู่

เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะคืนเงินให้
แต่ว่าเธอต้องคืนของที่ฉันส่งผิดอะไรไปก่อน
แต่ถ้าไม่ลบเนี่ยไปเจอกันที่โรงพัก

ข้อหามินประมาทที่ผ่านมาหลายคนติดคุกมาแล้ว
คือเขาบอกว่ามีหลายคนที่ถูกหลอกแบบนี้มาเยอะนะฮะ
บางคนสั่งซื้อเสื้อผ้าไม่กี่ร้อยบาทก็โดน

ยังไม่ได้ส่งส่งช้า
คนที่จ่ายเงินไปแล้วก็ไม่พอใจต้องโพสต์ประจาน
แล้วแม่ค้าคนนี้ก็พาไปสถานีตำรวจ
ปรากฏว่ามีสามีเป็นตำรวจยศในพันธุ์อืม
พอเรื่องไปถึงตำรวจก็บอกว่า
ไอ้แชทที่เอาไปโพสต์ประจานเขาเนี่ย
มันเป็นแชทปลอมแม่ค้าเขาไม่เกี่ยว
เหมือนกับถูกสร้างเรื่องปลอมขึ้นมา
คนที่เป็นลูกค้าก็โดนคดีหมินประมาทในที่สุด
เนี่ยมันโดนอย่างเงี้ยค่ะเออทีนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมให้นะคะ
เราติดต่อไปที่ผู้เสียหายค่ะ
นางสาวสุพัตราเสงี่ยมชัยกุล
เป็นมือสองผ่านเฟซบุ๊คของแม่ค้าคนนี้ล่ะ เก้าพันสองร้อย บาท
คุณสุพัตราบอกว่าก็รู้จักกับเจ้าของเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าน้ำหวานเนี่ย

แล้วก็เป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กมาประมาณห้าปีเพราะว่าเป็นคนจังหวัดเดียวกัน
พอเห็นน้ำหวานเขาโพสต์เฟซบุ๊กขายไอโฟนเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน

ก็เลยไม่ระแวงอะไรรู้จักกันมานานเนี่ย
เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คมาห้าปีก็เลยอะซื้อโอนเงินให้
แต่พอรอรับของทางปรายศนีย์ที่ส่งมาเปิดมามันเป็นกางเกง
มันเป็นเสื้อมันเป็นสบู่แล้วเขาก็อ้างว่าส่งผิด
แม่ค้าอ้างว่าส่งผิดแล้วก็ส่งผิดสามครั้งอะ
ผิดแล้วผิดอีกอะ ส่งผิดมาสามครั้งอะค่ะ พอถามกลับไปก็ได้
แต่คนโพสต์ขายที่ใช้ชื่อว่าน้ำหวานในเฟซบุ๊กเนี่ย
เขาไม่ยอมคืนเงินนะ ไม่คืนเนี่ยเหรอ
ไม่คืนอะ ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะคะแล้วก็มารู้ว่ามีคนถูกหลอก
ลักษณะแบบนี้หลายคนค่ะตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการทวงถามเนี่ย
แต่ก็เนี่ยเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะโดนข่มขู่ว่าตัวเองเนี่ยมีแฟนเป็นตำรวจใหญ่นะอะไรแบบนี้ อืม
แล้วก็บอกว่าบางคนเคยโดนมาแล้วนะ
ก็ล่าสุดนะครับคุณสุพัตรากับผู้เสียหายอีกหลายคน
บอกว่าเดี๋ยววันจันนี้จะไปที่กองปราบ
จะไปแจ้งตำรวจกองปราบเลยให้จัดการกับแม่ค้าออนไลน์คนนี้ที่มาหลอกลวง
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีสามีเป็นนายตำรวจใหญ่จริงหรือเปล่า